คุณผู้ชมผมพาแวะไปบ้านกอกนิดนึงนะฮะ
ปัญหาเรื่องของร้านค้าที่ไปตั้งอยู่ตามถนนหน้าบ้านลุงพลเนี่ย
ไปตรวจสอบปรากฏว่ามันลุกล้ำเข้ามา
ในเส้นขอบทางที่ประชาชนสัญจรผ่านไปมา

สารของเจ้าแม่ไม่ได้มีการลุกล้ำหรอก
แต่ว่าร้านค้าที่ไปตั้งเนี่ยมันลุกล้ำเข้ามา
รถสัญจรค่อนข้างลำบากพอผ่านไปรถมันก็ติด

หัวหน้าหมวดทางหลวงดงหลวงแขวงทางหลวงมุกดาหารครับ
นำเจ้าหน้าที่เข้าไปที่บ้านกกอกนะฮะ

เพื่อไปวัดระยะทางสิ่งปลูกสร้าง
แล้วก็ทำเรื่องของเส้นแบ่งกึ่งกลางถนนให้มันตามระยะ
ว่าเส้นแบ่งเท่าไหร่แล้วก็ขอบทางเท่าไหร่ร้านค้าลุกล้ำไปเท่าไหร่
อะไรแบบนี้นะจุดตั้งสารเจ้าแม่โสระพีไม่ได้มีการลุกล้ำเขตของทางหลวง
แต่ว่ามีร้านค้าหลายร้านตั้งในพื้นที่เขตทาง
จึงต้องขอให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยถอยล่นร้านเข้าไปให้มันได้นะ
ห่างจากเส้นกึ่งกลางถนนสักเก้าเมตรให้พ้นเขตขอบทางของทางหลวงให้แล้วเสร็จในสิบห้าวัน
เพราะว่าถ้าไม่ทำจะออกเอกสารแจ้งเตือนและถ้าเกิดไม่ทำอีกจะมีความผิดตามกฎหมายแล้วนะครับ
อันนี้อันนี้เห็นไหมมันล้ำเข้ามานะฮะ
ที่นางรำแก้บนต่างซึ่งเปิดร้านขายของริมทางหน้าบ้านลุงพลก็บอกว่า
ตั้งตัวเตรียมตัวไม่ทันเหมือนกันกับคำสั่งย้ายของเจ้าหน้าที่
เนื่องจากมีการก่อสร้างอย่างแข็งแรงไปแล้วลงทุนไปเยอะต้องหาช่างมาเคลื่อนย้ายมาลื้อถอน
อยากจะขอยืดเวลาไปหน่อยสิบห้าวันไม่พอ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่อนผันก็ยินดีจะให้ทุบร้านทิ้งไปเลยละกันว่าอย่างนั้นนะฮะ
ส่วนพื้นที่การปลูกสร้างรูปปั้นพญานาคเนี่ยนะกรมป่าไม้กับตำรวจปตสเข้าไปตรวจสอบแล้ว
ที่บอกว่าจะเข้าข่ายการลุกพื้นที่ป่าสงวนหรือเปล่าหรือนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือไม่นั้น
เป็นเรื่องนี้เนี่ยลุงพลเขาบอกกับนักข่าวว่าอยู่ระหว่างการประสานกับผู้ที่มีความรู้
เพื่อเร่งดำเนินการทุกอย่างให้มันถูกต้องซะล่าสุดนะฮะได้ให้วิศวกรออกแบบแล้วก็เซ็นรับรองการก่อสร้างแล้ว
และเชื่อว่าจะไม่ถึงขั้นก็ต้องมาทุบทำลายทีหลังเพราะถือเป็นเรื่องน่าเสียดาย
ตั้งใจถ้าเสร็จแล้วจะมอบให้กับทางจังหวัดพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปนะครับ